ครับล่าสุดในพื้นที่ภาคอีสานนะฮะมีพระสงฆ์
มาสะดอกเคาะนะแต่ต้องจ่ายตังค์ไม่สบายใช่ไหม
เพราะอัตมาเนี่ยเรียนหมอจบจากรัสเซียมา

ใครอยากได้ไตเทียมเดี๋ยวพาไปหาเพราะรู้จักหมอดังในกรุงเทพ

แต่ทั้งหมดคุณต้องเสียตังค์ให้อัตมาก่อน
เสร็จแล้วชาวบ้านสูญเงินไปร่วมห้าแสนบาทเพราะถูกพระหลอก
สุนทรถาวโรตอนนี้กลายเป็นนายสุนทรไปแล้วอายุสี่สิบปีเพราะโดนจับศึกไปแล้ว
จริงเป็นชาวอำเภอประคำที่จังหวัดบุรีลำ
ชาวบ้านเขาก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ตามสืบจนไปจับกลุ่มได้
ที่สำนักส่งภูโค้งตำบลนาอาณาหนองทุ่ม
เป็นผลงานของสพแก้งเคาะเขา
นายสุนทรถูกจับนะฮะในคดีช่อโกง
คือแอบอ้างไปทำพิธี
สามารถจะทำพิธีให้ใครมีเคราะห์มีโศกมีโรคมีภัย
มาเดี๋ยวทำพิธีแก้เคราะห์แก้เคล็ดให้
อยากได้ไตเทียมเดี๋ยวจะพาไปซื้อไตเทียมจากโรงพยาบาลชื่อดังให้
หลอกไปหลอกมาแต่ชาวบ้านต้องเสียเงินก่อนนะเดี๋ยวจะพาไป มีชาวบ้านหลงเชื่อไปหกรายสูญเงินประมาณห้าแสนบาทรวมกันนะครับ
ก็เลยพากันเนี่ยไปแจ้งความที่สภแก้งคอแต่ละคนก็ถูกหลอก
แตกต่างกันไปแล้วแต่เคสนะฮะไปฟังเสียงของหนึ่งในผู้เสียหายครับ นี่ก็ว่าแกรู้จักหมอใหญ่อยู่ศรีนครินทร์แกเป็นหมอ หมอรุ่นแกอยู่ศรีนครินทร์มานี่ก็หลอกแกว่าสิมีอหย่างหัวใจเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนไตเทียมไตหยังนั่นน่ะ ถ้า
ที่นี่โทรไปบอกแกว่ามีคนที่ให้ไต แล้วแต่ว่าต้องซื้อเงินต้องจอง ครั้งแรกมันที่นี่แกก็ด้วยความอยากให้ลูกเซาลูกหายแม่นบ่
บัดนี้แกก็เอาเงินเอาเงินให้ฟังฟังแกเว่านะ
แกก็เอาเงินให้เงินหลอกแกไปบ่แม่นหกหมื่น
อีกคนนึงคุณผู้ชมเขาต้องการจะไปหาหมอพระสุนทรนายสุนทรก็บอกว่า
เดี๋ยวพาไปเอาเงินมาหมื่นสองเดี๋ยวพาไปสุดท้ายก็ไม่ได้ไปเจอหมอครับ
แล้วก็มีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งเธอพาลูกไปดูดวงกับพระสุนทรหรือนายสุนทร
และถูกทักว่ามีทุกข์หนักจะตายเลยครับ
ต้องแก้เคล็ดต้องบูชาผ้าไตเครื่องสังขพันธ์ต่างศูนย์เงินไปสองหมื่นหกเพื่อแก้เคล็ด
สุดท้ายไม่ได้มีอะไรกลับมาเลยครับ
ทางด้านตำรวจนะฮะพันตำรวจเอกกัมพลโนนุษย์ภูมิกับสภแก้งเคราะห์บอกว่า
นายคนนี้นะถูกหมายจับคดีข่มขืนกระทำชำราวมาก่อนแล้วในพื้นที่ร้อยเอ็ด
ตรวจสอบเจอย้อนไปปีห้าหกที่ร้อยเอ็ด
มีผู้ชายคนหนึ่งแอบอ้างเป็นหมอเหมือนกันจบจากต่างประเทศเหมือนกันนะฮะ
ไปเปิดคลินิกฝังเข็มอยู่กลางป่ารักษาเบาหวานความดันอมพึกอมภาษณ์ชาวบ้านหลงเชื่อ
แห่ไปรักษาสุดท้ายทุกอย่างปลอมทั้งหมด
แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นนายสุนทรอ้างว่าไม่ใช่คนเดียวกัน
แต่ว่าล่าสุดตรวจสอบพบอยู่ว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งมาอีกที
เคยเป็นเขาอ้างนะจบแพทย์มาจากรัสเซียครับเชี่ยวชาญด้านเส้นด้านกระดูกต่าง
เคยมีภรรยาเป็นคนรัสเซียแต่ภรรยาตายไปครับคุณผู้ชม
จากการที่นั่งเครื่องบินแล้วก็ตกเมื่อปีสี่หนึ่งลำเดียวกันกับคุณเจมส์เรืองศักดิ์ซะด้วย
นะฮะคุณผู้ชมนะแต่ล่าสุดพระสุนทรโดนจับศึกเรียบร้อย
ประวัตินี่ยาวเป็นหางว่าวทีเดียวฮะ